แต่ว่าหลายพื้นที่เนี่ยฝนตกน้ำท่วมใช่ไหมคะ
แต่ว่าสอสอผู้ทรงเกียรติค่ะ
เป็นห่วงเมื่ออยู่ไกลใส่ใจเมื่ออยู่ใกล้

เอาล่ะค่ะทำด้วยใจทำด้วยใจคุณผู้ชมไปดูคนแรกก่อนนะคะ
สสมนเทียนแห่งพักพลังประชารัฐเขตสองจังหวัดชัยนาธนะคะครับ
โอ้โหต้องบอกว่าบุกป่าฝ่าดงนะถึงไหนถึงกัน
ไปดูจังหวะที่ลื่นโครนหน่อยนะคะ

จริงป่ะบอ

แขนลงด้วยแขนลงด้วย

ดูจากรองเท้าไม่เหมาะกับการเดินบนโครนเลย
ใช่แต่ท่านบอกว่าไม่เจ็บใจสู้

นะจ๊ะนี่ค่ะสสมณ์เทียนสงประชา

พลังประชารัฐจังหวัดชายนาฏ
คุณผู้ชมเดินทางไปมอบบ้านพักให้กับประชาชนผู้ยากไร้
ในพื้นที่ตำบลหนองแซงอำเภอหันคาจังหวัดชายนาฏ
ตามโครงการบ้านห่วงใยเพื่อผู้ยากไร้นะฮะ

โอ้โหทางเข้าบ้านของผู้ยากไร้ลำบากมากเลยนะคะ

ทีนี้ต้องทำไงเดินเท้าเข้าไปเท่านั้นแหละค่ะ
ก้าวพลาดหรือว่าลื่นสักอย่างเนี่ยในจังหวะนี้ค่ะ

แล้วท่านก็รีบลุกขึ้นมาได้

ถึงอายุจะเลยเลขหกมาแล้วแต่ใจยังสู้แค่นี้สบม.
สบายมากนะคะจากนั้นเดินต่อไปไหมเดินต่อสินะคะ

ไปถึงบ้านผู้ยากไร้ในสภาพที่โอ้โหตัวเปลือเลยนะฮะ

ไม่ก็แบบนั้นนะคะแล้วก็ชูนิ้วโป้ง
สู้นะคะนี่จังหวัดชายนาฏ
ถึงมือเลยนะจากชัยนาธเนี่ยไปอุตรดิตถ์ อุตรดิตถ์จะเป็นใครไปไม่ได้ครับ ค่ะ
ต้องคนนี้เลย ค่ะ สสสรันวุฒิสรันเกต ที่แบกอะไรมาเนี่ย
อะไรอะไม้เหรอ เอาไปทำอะไรอะ โอ้โหซ่อมได้ ไม้ฮะ มาซ่อมสะพาน
ซ่อมได้ครับสสเอลวิสครับหรือว่าสสสรันวุฒิสรันเกต
ลงพื้นที่ช่วยชาวบ้านเลย เป็นสะพานข้ามลำห้วยพื้นที่หมู่สี่ ค่ะ
เลิศชัยอำเภอท่าปลาครับ นี่ตอกเองเลยนะเอาค้อนนี่ค้อน
อยู่ทางมือขวาของท่านนะแล้วก็ต่อเข้าไปต่อเข้าไป

เออแต่ว่าตอนตอกก็ตอกผิดถูกกับพี่ปุ้ยฮะ
โดนตะปูบ้างโดนพื้นไม้บ้างแต่ชาวบ้านดีใจ

เฮดีใจกันใหญ่นี่ยกนิ้วโชว์เลยนะ
ดีค่ะทำเพื่อชาวบ้านเราก็ดีใจด้วย

สสพี่เต้สสพี่เต้ ไปไหน

โอ้โหพี่เต้ทำไมรับได้ขนาดแบบนั้นล่ะคะ
พร้อมดีนะใส่กางเกงขาสั้นมา

สสพี่เต้ค่ะมงคลกิจสุขสินทรานนท์
สอบบัญชีรายชื่อหนึ่งเดียวของพรรคไทยศรีวิไลนะคะ
ต้องใช้คำว่าถลกกางเกงเดินลุยน้ำหิ้วเข้ากล่องไปแจกจ่าย
ช่วยเหลือพี่น้องประชาชนผู้ที่ประสบภัยน้ำท่วมไปไหนอะ
ที่ตำบลพิกุลออกตำบลบางอ้อที่บ้านนาจังหวัดนครนายกนะคะ
สสพี่เต้บอกว่าในการเดินทางมาครั้งนี้มีความห่วงใย
อยากลงพื้นที่ดูสถานการณ์จริงเรื่องของน้ำท่วม
เพื่อไปสำรวจความเสียหายนะคะซึ่งชาวบ้านส่วนใหญ่
ก็มีอาชีพทำนาปลูกข้าวเป็นหลัก
พอเกิดน้ำท่วมปุ๊บนาข้าวเสียหายถูกป่ะ
จากนี้พี่เต้บอกว่าเดี๋ยวจะเสนอรัฐบาลให้หาแนวทางเยียวยาต่อไป

นะคะแต่ว่าเอาดีล่ะอย่างน้อยก็ได้ลงพื้นที่ได้เห็น

พี่เต้เขาบอกว่าเลือกตั้งครั้งหน้า
เขาขอหน่วยเลือกตั้งทั่วประเทศ